ไม่กำลังจะถามว่าจะตัดผมเมื่อไหร่จะตัดผมเมื่อไหร่ อ๋อใกล้ๆแล้วที่ โอ้น่าจะสัปดาห์หน้า
น่าจะขยับไปอีกหน่อยเพราะว่า เพิ่งเพิ่งจะตัด มา อ่าอ่า เออ เพิ่ง จะตัดมา เวลาที่หนุ่มๆเขาไปตัดผม ทำไมอะ
เขามีอะไรที่แบบมันกันตรงหูไหมอะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ย
เขาบอกว่านักแสดงหนุ่มคนนี้ไปตัดผมแต่โดนตัดหู เฮ้ยตัดหูเลยเหรอ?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
กรณีนี้ หูโอ๊ตถูกเย็บไปทั้งหมด เจ็ด เข็ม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
ระยะเวลาผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วครับ ทั้งๆที่มีการเจรจาเกิดขึ้นแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้มีการรับผิดชอบอะไรใดๆ ไม่ได้รับการติดต่อใด
อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าการเป็นนักแสดงตัวเล็ก
ที่มันไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ รู้สึกแย่ขนาดไหน
ทนไม่ไหวแล้วทุกคนโอ๊ตแบบ
อยากได้รับความเป็นธรรมโอ๊ตอยากมาเรียกร้องสิทธิ์ให้ตัวเอง
นี่ไงก็เลยถามอะเอา ตรงๆ ไม่ เลยอยากรู้ว่ามันมีไหมและนี่คือรูปภาพที่เกิด เหตุวันนั้นนะครับ
เพราะอะไรรู้ไหมอย่างน้ำแข็งเองผู้หญิงเวลาไปทำสีผม
เขาจะมีที่ครอบหูเพื่อกันไม่ให้แบบหูเลอะ
พี่ก็ซื้อมาเหมือนหมวกคลุมผม
เอามาคอบหูแต่ว่ามันก็กันกันไกลไม่ได้

แล้วก็เอากรรไกรเข้าไปเล็มเล็มเล็มเล็ม แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณโอ๊ตมิวค่ะ เป็นนักแสดงหนุ่มใครที่ดูซีรีส์วายจะคุ้นหน้าคุ้นตาเลยแหละ แล้วเขาโพสต์คลิปนี้ลงใน อ๋อเหรอ
ต๊อกโอ้โห ขอความเป็นธรรมมาไปตัดผมที่ร้านตัดผมอะดอม
ย่านทองหล่อด้วยอะ ใช่ย่านหรูเลยเมื่อวัน อ๋อเหรอ

คือช่างตัดผมมาตัดโดนแถวมันไม่ใช่ติ่งหูซะทีเดียว

เหมือนเหนือติ่งหูขึ้นมานิด เออ ใช่ ใบหูด้านล่าง
ก่อนก่อนจะถึงติ่งหูอะ เย็บเจ็ดเข็ม
โอ้โห จ่ายค่ารักษาไปใช่ จ่ายค่ารักษาไป หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โอ้ย
อ้าวไม่ได้มีการรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติม

ช่างตัดผมเขาไม่ได้ให้ค่าสินไหมอะไรทดแทน
แต่จะให้เงินพันห้า ให้ ไปทำอะไรอะ มีการรับผิดชอบอะไร ใด
ไปทำประกันที่พ่วงกับบัตรเครดิต
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก็อันนี้มันเจ็บตัวไปแล้วไง
คือถ้าเกิดว่าจะไปทำประกันพ่วงกับบัตรเครดิต
ที่มีวงเงินคุ้มครองอุบัติเหตุถูกไหม
ถ้าเกิดไปทำแบบนั้นเนี่ยมันต้องทำก่อน

แล้วช่างบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเรื่องแผลเป็น

เอาจริงเข้าใจความรู้สึกคุณโอ๊ตมิวเลยนะ
เสียสุขภาพจิต ในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงตัวเล็กคนนึง
คุณโอ๊ตมิวบอกว่าก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลยอะ
นี่ขนาดโดนตรงนี้โดนตัดตรงใกล้หูเนี่ย
ใกล้ติ่งหูเนี่ยอยากจะร้องขอความเป็นธรรม
พี่เบิร์ดดอมเข้าใจเลยผู้ชายมันจะไม่เหมือนผู้หญิงไง
เพราะว่าผมมันไม่ได้บังหู
ใช่ ยังไงมันก็เห็น
คือผู้หญิงน่ะแบบแต่ไม่ได้หมายความว่า
เรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงได้นะแต่ว่าผู้หญิงก็ยังมีผมปิด
ผมบังแต่อันนี้ เจ็บ อายแล้วใครจะรับผิดชอบ

เอองานแสดงต่อไปทำยังไง
หน้าตาเขา ใช้ทำอาชีพด้วยอะ ใช่ เออ
ย่านทองหล่อด้วยนะ คือจริงร้านไหนก็ตามอะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านทองหล่อหรือร้านในตลาดบางเขนนะ
มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ค่อยเห็นลักษณะนี้ด้วยนะ